และช่วงเวลานี้เองนะคะภายในอาคารรัฐสภาค่ะการประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ
ดุเดือดต่อไปแต่วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้ว
ขณะเดียวกันเวทีคู่ขนานด้านนอกอะ
ด้านนอกอาคารรัฐสภาตอนนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
เตรียมตั้งเวทีคู่ขนานอภิปรายไม่ไว้วางใจเช่นกัน
และตอนนี้เองตำรวจก็เข้ามาควบคุมพื้นที่ด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศกันเลยค่ะจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ค่ะบรรยากาศสดสดนะคะตอนนี้ที่บริเวณรอบรอบอาคารรัฐสภาค่ะ
ก็เริ่มมีกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนค่ะ
เข้าประจำการเพื่อที่จะดูแลความเรียบร้อยการประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะ
จะนัดรวมตัวกันตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาเพื่อที่จะอภิปรายนอกสภาค่ะ

แถวตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะ
ได้ตั้งแถวหลัง แผงเหล็กนะคะเพื่อที่จะทำแนวระยะ
ไม่ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะได้ล้ำพื้นที่เข้ามานะคะ
ขณะที่ ได้มีการแจ้งนะคะว่า จะให้ มวลชนนะคะ
ที่ร่วมชุมนุมในครั้งนี้นะคะถอยห่างจากอาคารรัฐสภา
ตั้งแต่บริเวณประตูทางเข้านะคะบริเวณด้านหน้าบริษัทบุญรอดเบอรี่นะคะ
ระยะห่างทั้งหมดหนึ่งร้อยเมตรค่ะแล้วก็จะทิ้งระยะปลอดภัยที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ
ที่เห็นโล่งนี่คือระยะปลอดภัยค่ะที่ได้มีกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนค่ะ
ได้มีการตั้งแถวแนวรั้วไว้พร้อมกับชุดอุปกรณ์นะคะส่วนถัดไปนะคะ
ที่เห็นก็จะเป็นแผงสังกษีค่ะก็เป็นการตั้งป้อมไว้ในระยะที่สองค่ะ
ซึ่งทางพันตำรวจเอกอัธวิทย์สายสืบนะคะได้มีการแจ้งประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงกับสื่อมวลชนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ว่าการปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้นั้นนะคะก็เป็นไปตามขั้นตอนค่ะ
แล้วก็จะไม่มีการสลายการชุมนุมอย่างแน่นอนค่ะเพียงแต่ว่าการปฏิบัติหน้าที่
การวางกำลังตำรวจในครั้งนี้นะคะอย่างที่ได้ได้เห็นในภาพตอนนี้ค่ะ
มีตำรวจตั้งแถวอยู่สองชั้นนะคะแล้วก็มีรถน้ำอยู่ข้างหลัง
เป็นเพียงการ อ่าปฏิบัติ ตามขั้นตอนเท่านั้นค่ะส่วน ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ตอนนี้นะคะถ้า จะเห็นอยู่นะคะว่าตอนนี้เนี่ย
เริ่มที่จะมีการมารวมตัวกันแล้วนะคะมีการนำรถ หกล้อค่ะ
มาตั้งเวทีประสัยชั่วคราวค่ะรวมทั้งมีการประกาศนะคะ
ว่าวันนี้จะเริ่มทำกิจกรรมอภิปรายนอกสภาในหัวข้อต่างนะคะ
ขนานไปกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจในรัฐสภาค่ะ
ตำรวจนะคะได้มีการแจ้งว่า กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
สามารถทำกิจกรรมตั้งแต่แนว หลังบริษัทบริษัทบุญรอดเบเกอรี่นะคะ
ไปจนถึงแยกบางระบือเท่านั้นค่ะ
ขณะที่ การจราจรนั้นนะคะ
ก็ ขณะที่การจราจรนั้นนะคะ
ตำรวจก็ได้มีการอำนวยความสะดวกนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ปิดถนนสามเศษทั้งขาเข้าขาออกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เพียงแต่จะเปิดให้วิ่งการจราจรเพียงสองช่องทางเท่านั้นค่ะ
ช่วงค่ำนะคะมาติดตามบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
มวลชนที่มาร่วมชุมนุมในครั้งนี้จะมาร่วมชุมนุม ต่อจากนี้อีกหรือไม่ค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศสดบริเวณรอบอาคารรัฐสภาค่ะ